นำยกมือขึ้นมาเลยจ้ะ
ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็ร่วมบุญกันไปเลยนะ
เอาเลิกเอาชัยพาคุณสองคนและคุณผู้ชมค่ะ

กับนักแสดงตลกสายมูสายบุญพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม

บันเทิงไทยรัฐการละเลขมาแล้ว

พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มเนี่ยเดินทางไปร่วมงานมุทิตาจิตครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปี
ของหลวงปู่ทองสุกรัฐเมโทค่ะ
ที่วัดหนองค้อนะคะจังหวัดระยอง
พร้อมด้วยพี่สามารถพยักษ์อรุณ
พูดถึงพี่สามารถคิดถึงพี่สามารถนะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตอีกด้วย

เข้าไปให้หลวงพ่อเนี่ยได้เป่ากระหม่อมง่ายๆนะจ๊ะเออ
นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีจริงและตามที่บอกไปตอนต้นค่ะ
ว่านอกจากพี่ใจแอ้นจะเอาบุญมาฝากแล้วนั้น
ยังเอาตัวเลขมาฝากด้วยคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระดาษแห่งดวง
ชะตาความหวังของพวกเราเออนะคะดูซะหน่อย
พี่แจ๊คดูซิว่าเลขอะไรบ้างหมายเลขที่พี่ใจแอ้นถือ
ได้แก่ แปดสามเก้า ห้าแปดเจ็ด เฮ้ยเหมือนที่เขาประกาศ
เวลาหมุนวงล้อเสร็จปุ๊บเลยอะนี่มันรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
แต่ถ้าทำพี่แจ๊คจะประกาศมาหลายวัน
เสียงค่อนข้างหมดแรงไปหน่อย ใช่คนจะได้รอฟังไงแปดสามเก้าห้า
แต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นแหละค่ะ
เป็นที่ถามหาแล้วก็ซื้อกันเกือบจะหมดแผงเลยนะจ๊ะ
ซึ่งพี่ใจแอ้นก็ไม่พลาดนะคะได้ลอตเตอรี่เลขแปดเจ็ดมาเหมือนกันคุณผู้ชม
ได้มาสองใบซื้อติดไว้หน่อยก็ละกัน

กับที่เรื่องราวงานบุญแล้วก็ตัวเลขจากพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ ค่ะ นาบุญ
แล้วก็พี่ส้มเช้งสามช่าด้วยนะคะ
ที่เดินทางไปร่วมงานบวชชีพราม
ฟังดีนะฟังจำนวนดีเตือนแล้วนะว่าฟังดี
บวชชีพรามจำนวน หนึ่งหนึ่งสี่ คน

ค่ะที่วัดตระเวทนะคะและที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ซึ่งภายในงานค่ะยังได้มีการทำพิธีเบิกเนธเจ้าแม่กวนอิ่มด้วย
สวดสะดอกเคราะห์ต่อชะตาแก้คำสาปคำสาบานอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไอ้ของพวกนี้บางทีเราไม่รู้เนาะลมเพลลมพัดมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปทำบุญซะหน่อยแก้เคล็ดกันนิดนึง
แล้วในพิธีค่ะยังได้มีการจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยจากการทำพิธี
บรรจุหัวใจพญาภูริทัตตานคราชอีกด้วย
นะคะซึ่งพี่ท็อฟฟี่ค่ะก็ได้ทำการโชว์เลขปลายประทัดให้นักเสี่ยงโชคได้ดู
แต่ว่าดิฉันซูมแล้วซูมอีก
ตาฉันไม่ค่อยดี พี่แจ๊คพี่แจ๊คนิดนึงแล้วกัน อินดี้
เออนะคะแกบอกว่าซูมซิซูมซิจะได้เห็นชัดเออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะโอ้โห เออชัดจริงๆภาพที่สองเราซูมแล้วซูมอีกนะคะมั่งมีสีสุขห้าสามส่วนแถวล่าง ไกลมาก
เออนะคะคุณพลอยที่เงียบอยู่ฉันรู้นะ
คือซื้อไม่ถูกเลยอะเพราะว่าเลขมันไม่ซ้ำกันเลยอะ
เออนะคะปากกากระดาษก็เตรียมกันไว้จากพ่อแม่พี่น้อง
คุณผู้ชมค่ะนี่เลยคืออย่างนี้นะคุณอ๊อฟดอกฟ้าเนี่ยเขาไปแก้บนที่วัดเจดี

จำได้ไหมครั้งก่อนเนี่ยเธอเดินทางมาขอพรไอ้ไข่
ถ้าปังตามที่ขอก็จะกลับมาแก้บนค่ะ
ซึ่งบนเวลาผ่านไปไม่นาน
ออเดอร์ของเธอบอกเลยว่าปังปุริเย่
มีแฟนสั่งหมื่นกว่าออเดอร์แล้วนะคะ
นิดนึงละกันทำธุรกิจขายครีมขายเซรั่ม

เข้าไปเลยหมื่นกว่าออเดอร์
โอ้มายก็อดนะคะมือทาบอก
เดินทางไปรอช้าเลยจ้ะไม่รอช้า
เดินทางไปเลยนะคะนี่กลับมาที่วัดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อทำการแก้บนในสิ่งที่ขอค่ะ
แล้วก็ในสิ่งที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนำประทัดจำนวนหนึ่งแสนนัดเนี่ย

ตามคลิปตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะ
ส่วนใครที่ถามว่าจุดประทัดได้ตั้งหนึ่งแสนนัด

สาวออฟได้โพสต์เลขปลายประทัด

เท่ากับจำนวนคนที่ไปปฏิบัติธรรมเลย
เท่ากับจำนวนที่เขาบวชชีพรามไง

หนึ่งหนึ่งสี่ นี่ตรงกันแหม
ชัดเป๊ะไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

บวกหนึ่งเป็นสองหรือจะเป็นสองสี่ก็ได้นะ
บันเทิงการละเลขไหมล่ะ

เป็นแปดเจ็ดไงเออหนึ่งสี่แปดเจ็ดเก้าเจ็ด

เริ่มมาแล้วพี่แจ๊ค รวยแน่นอนคุณผู้ชมนะ